กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการมีการปรับเปลี่ยน
ระบบการจ่ายเงินอุดหนุนถึงผู้รับบริการ
ซึ่งระบบนี้จะช่วยได้เรื่องของการลดขั้นตอนการทำงาน
แล้วก็เกิดความโปร่งใสสะดวกสบายใจในการใช้บริการด้วย
ติดตามพร้อมกันจากรายงานนี้เลยค่ะ
เป็นระบบการจ่ายเงินรูปแบบใหม่
เพื่อให้เกิดการบริการที่ดีมีความโปร่งใส
และเป็นการลดขั้นตอนในการทำงาน

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

ต่อไปนี้เราจะจ่ายเงินผ่านระบบทั้งหมด
ไม่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าประชาชน
ก็จะไม่ต้องถือเงินตรงเงินเข้าบัญชีทั้งหมด
สำหรับขั้นตอนนั้นคิดว่าก็คงจะไม่ลดขั้นตอนมาก
เพียงแต่ว่าจะให้ความโปร่งใสมากขึ้น

นะครับมีความโปร่งใสรวดเร็วแล้วก็ตรวจสอบได้
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราวัตถุประสงค์ในวันนี้

ระหว่างกรมบัญชีกลางกับธนาคารกรุงไทย
โดยมีเราเป็นคนให้ข้อมูลว่าเราต้องการอะไร
ก็ขอบคุณธนาคารกรุงไทยกรมบัญชีกลาง
ที่สามารถที่จะตอบสนองระบบให้กับเราได้
ตอบสนองนโยบายภาครัฐในเรื่องธรรมาภิบาล
และเพิ่มความรวดเร็ว มั่นใจ โปร่งใส
และสะดวกสบายให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
โดยระบบจะดำเนินการโอนเงินโดยอัตโนมัติ
ซึ่งผู้ประสบภัยทางสังคมที่มีบัญชีธนาคารกรุงไทย

ส่วนผู้ที่มีบัญชีของธนาคารอื่น
จะได้รับเงินภายในสองวัน
ผู้ทำรายการจะสามารถดูสถานะการทำรายการต่าง
รวมถึงมีหลักฐานที่แสดงข้อมูลการทำรายการ
และมีระบบตรวจสอบข้อมูลของผู้รับเงิน
ก่อนดำเนินการโอนเงินอีกด้วย
ทั้งหมดนี้จะไม่ผ่านกระบวนการ เงินสด
จะไม่มีกระบวนการที่เอาคนเข้าไปแทรกแซง
โดยการนำข้อมูลจากระบบหนึ่งเข้าไปสู่อีกระบบหนึ่ง
ซึ่งจะแตกต่างจากรูปแบบเดิม
แล้วก็จะเน้นในเรื่องของความรวดเร็วโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้
ทั้งหมดนี้ก็จะมีฐานข้อมูลที่ทางกระทรวง
สามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกขณะ
ว่าตอนนี้ทำอะไรไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้าง
ใครเข้าไปทำอะไรกับระบบเมื่อไหร่เวลาอะไร
ทำอะไรทำกับใครนะครับ
ธนาคารกรุงไทยได้ยกเว้นค่าธรรมเนียมการเปิดบัญชี
สำหรับผู้รับเงินอุดหนุนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร
ค่ารักษาบัญชีสำหรับผู้มีบัญชีธนาคารกรุงไทย

หมายเลขโทรศัพท์ที่แจ้งไว้โดยไม่เสียค่าธรรมเนียม
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย
นอกจากนี้กลุ่มผู้รับเงินอุดหนุนที่ไม่มีบัญชีธนาคาร

ก็ยังสามารถรับเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ